แต่จะบอกว่าในท่ามกลางวิกฤตท่ามกลางเรื่องที่มันโหดร้ายมันก็มี เรื่อง ดีๆ อ๋อ นึกออกแล้ว ไข่มดแดง มันอยู่สูงๆอะไร ตกใจหมดเลย ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณต้องไปที่นี่ คุณจะไปหาไข่อะไรก็ตามที่นี่เขามีแจกไข่ฟรีคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นใจดีจริงๆเป็นคนใจดีจริงๆ ตำรวจนะคะตำรวจคนนี้ค่ะจ่าสิบตำรวจตรีประเสริฐสดสมศรี จ่าประเสริฐนี่นะแกขนไข่
มาไว้ในรถแล้วก็ขับมาจอดอยู่ที่ถนนมาจอดริมถนนแบบนี้เลยนะคะ
ที่บ้านนางรองตะบนหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก

แล้วก็บอกว่าคนละถุงสู้ครับ

ถามว่าทำไมทำไมจ่าประเสริฐใจดีจังเลย

จ่าแกบอกว่าช่วงนี้นะแหมแกบอกอย่างนี้เลยอะ
มีแต่พวกเห็นแก่ได้พยายามโก่งราคาไข่
จ่าทนไม่ไหวแล้วจ่าจะไม่ทน
จาก็เลยนำไข่ไก่มาแจกเองเลยนะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีต้องปรบมือให้จ่าประเสริฐนะคะ
จะเป็นทหารนะขออภัยนะคะ
ก็แจกแบบนี้นะคะอยู่เป็นประจำ
แต่ว่าก็ต้องขอความร่วมมือแหละนะ
บางคนอาจจะแบบเวียนไปรับหรือเปล่าแบบนี้นะคะ

วาดไว้เต็ม มีเยอะนะ มันแจกไม่ได้เอาไปทิ้งแต่ช่วงนี้คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ แถวบ้านมีเพียบเลย
ทุกคนได้รับผลกระทบเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นอย่าโกงกัน
ต้องบอกอย่างนี้นะคนไทยเราต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วเราจะฝ่าฟันมันไป
เขาใช้พรกรฉุกเฉินแล้วใครทำผิดใครคิดจะโกงแบบนี้เขาจับจริง
ถูกต้องมันมีกฎหมายรองรับแล้วตอนนี้อย่างที่บอกแหละกระทรวงพาณิชย์เขาก็ไม่ได้ให้ไข่ไก่ส่งออก
เพราะฉะนั้นมันเพียงพอต่อความต้องการของคนไทยอยู่แล้ว